อันนี้ก็สามียิงภรรยาจนเจ็บนะฮะค่ะคือตัวสามีเนี่ยเขาอ้างว่าปืนลั่นนะ
แต่ทีนี้ถ้าปืนลั่นก็ต้องอยู่ช่วย คือตัวเองหนีครับ
หนีไปนะครับกว่าจะจับได้นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้ครับ
คุณผู้ชมครับเป็นขนำไม่มีเลขที่นะฮะอยู่กลางสวนยางพารา
เขตรอยต่อระหว่างบ้านแพรกยอตำบลชุมพลอำเภอศรีนครินทร์
คือสพศรีนครินได้รับแจ้งเหตุเนี่ยมากับกู้ชีพต้องจอด
รถเอาไว้ระหว่างทางนะครับแล้วเดินเข้ามาอีกกิโลเมตรกว่านะฮะ
เพราะจุดเกิดเหตุรถเข้ามาไม่ถึง นี่ได้รับแจ้งเหตุว่าให้มาช่วยเหลือคนเจ็บหน่อยถูกยิง
รถมาแล้วต้องเดินเท้าอีกกิโลกว่า นี่นะครับ ไปถึงขนำเจอนางกัลยาบัวจันทร์อายุห้าสิบเก้าปีบาดเจ็บอยู่ ค่ะ
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองสั้นกระสุนเนี่ยเข้าที่หัวเข่าด้านขวา
มันกระจายเป็นรูประมาณสิบเมตรนะฮะสำหรับกระสุนนะครับเป็นแผลเวอะหวะเลย
นี่นอนร้องรอความช่วยเหลืออยู่
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้ นางกรยาบอกว่าคนยิงเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหน
คือสามีชื่อนายประพันธ์นุ่นปานอายุหกสิบปี
เป็นลูกจ้างกรีดยางพาราอยู่ในสวนยางพารากันทั้งคู่
นายประพันธ์เนี่ยหลังจากก่อเหตุยิงภรรยาแล้วก็หลบหนีไป
เจ้าของสวนยางนะครับชื่อนายสนิทบอกว่านางกรยากับนายประพันธ์
เป็นลูกจ้างกรีดยางในสวนยางพาราของเขาเข้ามากรีดยางที่นี่ได้ประมาณปีกว่า
อาศัยอยู่ที่ขนำตรงนี้แหละตรงจุดเกิดเหตุปกติ ก็ไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่ ค่ะ
แต่เท่าที่รู้คือฝั่งของสามีคือนายประพันธ์เนี่ยเขาเป็นคนดื่มเหล้า
แต่ก็ไม่เคยเห็นว่ามีปัญหาทะเลาะกันในครอบครัวนะ
ถามว่าเอาแล้วรู้ข่าวกันได้ยังไงแจ้งเจ้าหน้าที่แจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเนี่ย
เจ้าของสวนยางบอกว่าหลังจากเกิดเหตุนายประพันธ์เนี่ยโทรมาบอกเจ้าของสวน
บอกว่าให้มาที่สวนยางพาราหน่อยมีเรื่องเกิดขึ้น แต่ไม่ยอมบอกว่าเรื่องอะไร
เจ้าของสวนยางพาราคือคุณสนิทเขาก็รีบขับรถมาที่สวนยางพารา
แล้วต้องเดินต่อเข้ามาอีกนะมาถึงเห็นนางกรยาลูกจ้างกรีดยางถูกยิงบาดเจ็บอยู่
แต่ไม่เห็นสามีในที่เกิดเหตุ
ช่วงเย็นที่ผ่านมาชุดสืบสวนของสพศรีบรรพฤษกับ
สพศรีนครินทร์สองท้องที่เลยฮะ ร่วมกันติดตามหาตัวแล้วก็เจอตัวแล้วนะครับ
นายประพันธ์ผู้ก่อเหตุนะครับ แล้วก็คุมตัวไปชี้จุดที่เกิดเหตุ
คือนายประพันธ์หรือว่านายพันธุ์เนี่ยเขาอ้างว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาไม่ได้ตั้งใจ
เมื่อวานเนี่ยกำลังนั่งทำความสะอาดปืนอยู่ในขนำ
แล้วนางกัลยาภรรยาเนี่ยเดินออกมาแถวนั้นพอดีจะมาเอายากันยุง
จังหวะนั้นปืนมันลั่น เข้าขาภรรยาจนบาดเจ็บ
ตัวเขาก็รีบเอาผ้าเนี่ยมาพันแผลให้ภรรยา แล้วก็หนีไปเพราะกลัวความผิด
ระหว่างทางก็โทรบอกเจ้าของสวนยางให้ช่วยมาดูหน่อย
แล้วก็เอาปืนไปทิ้ง ซึ่งจำไม่ได้เหมือนกันว่าเอาไปทิ้งตรงไหน
นี่คือนายประพันธ์นะฮะ แต่ก่อนที่จะปืนลั่นเนี่ย
นายประพันธ์เขาบอกว่าเขาก็ยอมรับว่ามีปากเสียงกับภรรยาเล็กน้อย
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปนอนบ้านอีกหลังนึงนะแต่ภรรยาเนี่ยไม่ให้ไปนอนอะไรประมาณอย่างนี้
สุดท้ายเนี่ยมันคือเขายืนยันว่าไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่โตอะไรปืนมันลั่นจริง
มาเดินเราถูกยุ่งก็ไม่เห็น ชักปืนเนอะ ซึ่งนี่ก็ซึ่งไป อ๋อแกเดินมา ปืนลาน ก็เดินเราถูกยุ่ง
ก็เดินออกมาถูกยุ่งเลย ที่คือไม่พอใจว่าใส่เปลวคนไปตัดยาง กระถาน เรื่องการพุ่งกับเอียบเลยอันนี้
มันเดินออกมาเอา มาถูกยุ่งมันมายืนอยู่ที่
ก็บอกปืนผมเห็นเลยเบิดก็มาตามเตียนอยู่นี่

อ้าวลุงพันธุ์เขาบอกว่าอย่างนี้

โอ้โหลุงแล้วนี่ถ้าเกิดว่ามันเข้าจุดสำคัญเข้าทำยังไงเนี่ย

แล้วกว่าจะมาถึงที่ขนำนี่เข้ายากด้วยนะ
โอ้โหคือถ้าเกิดไม่ได้ตั้งใจจริงก็ต้องไม่หนี

ก็เชื่อนั่นแหละว่าทำปืนลั่นจริง
ปืนลั่นครับผมเชื่อนะครับ
ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการปืนลั่น
หลังจากตากฝนมาเอาฟืนไปเช็ดเล็กน้อย
เพื่อรักษาความความสงบแล้วก็มีภรรยาไปจุด เทียนเพื่อส่ง แสงสว่าง
แล้วก็โดยนายฟันไม่เห็น แต่ก็บังเอิญปืนมันลั่นออกไป
คือถ้าเป็นอุบัติเหตุปืนลั่นไม่ได้ตั้งใจเนี่ยคือลุงพันธ์ก็ต้องอย่าไปตกใจ
คือไปตกใจแล้วแบบเอาพันแผลให้แล้วโทรแจ้งให้คนมาช่วยแล้วก็ไปเลยเนี่ย
ทีนี้มันเป็นเรื่องใหญ่นะครับเพราะว่าตำรวจบอกว่าต้องแจ้งข้อหาพยายามฆ่าก่อนนะฮะ
ที่เหลือก็คือเรื่องของอาวุธปืน การใช้อาวุธปืนการพาอาวุธปืนนะครับ
อาการของนางกรยาภรรยาเนี่ยปลอดภัยแล้วแต่ทีนี้จะตั้งใจไม่ตั้งใจ
โอ้โหเรื่องใหญ่ฮะลุงพันธ์ข้อหาพยายามฆ่าก็ต้องไปแก้ข้อเก่าหากัน

คือถ้าไม่ได้ตั้งใจก็ยังเออชี้จงชี้แจงอะไรกันได้